เรื่องราวชีวิตของเฮียก็เปรียบดั่งชะตาฟ้าลิขิต
แม้อาจจะไม่ได้มุ่งตรงไปสู่สายงานที่ฝันไว้
แต่การกลับมาสานต่อสูตรก๋วยเตี๋ยวเป็ดเก่าแก่ของอาอี
ก็ดูเหมือนจะทำให้เฮียตีมีความสุข
และมีความภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้
ก็คล้ายกับความสุขในฐานะของนักเล่าเส้นนั้น

ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าความอร่อยจะรอเราอยู่

เอาละครับพร้อมจะชิมแล้วนะครับผม
นี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดปริญญานะครับผม

เป็ดมัน หอมเครื่องยาจีนเลยเนอะ

เนื้อมันไม่ถึงกับเปื่อยจนยุ่ยจนเละ
ก็ยังมีเนื้อเป็ดให้เราได้เคี้ยวอยู่นะครับ
มันก็จะมีความหวานนิดนะครับผม

เพราะเพิ่งจะเคยเจอในสูตรในการเอาน้ำอัดลมเนี่ย

ตรงนี้นะครับอย่างนี้ชามเท่าไหร่เนี่ย

นอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วที่ร้านมีเมนูอะไรบ้าง
ก็มีข้าว ข้าวหน้าเป็ด ข้าวมันไก่

เป็ดย่างก็มี อ่า ครับผม เป็ดตุ๋นเป็ดหั่น

เป็ดกับเป็ดกับไก่เรามีครบเลยนะครับผม

สุดท้ายกลับมาทำธุรกิจที่บ้าน
ไม่รู้ผมว่าฟ้ากำหนด
หันไปหันมาก็มาที่ลงที่นี่
รู้สึกมีความสุขมากกว่าได้ทำงานที่บ้าน
มันก็ต่างกันนะครับต่างยุคต่างสมัย
สมัยก่อนอีเขาก็เที่ยงเที่ยงนี่คนแน่น แน่นเลยอะ
อันนี้มารุ่นผมก็พอได้ทั้งวัน
ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ก็ยังถือว่าเป็นร้านที่ขายดีของศรีราชานี้อยู่นะครับผม
คนจะมาศรีราชาอยากมาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยนี่ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ก็มาที่หอนาฬิกาตลาดนะครับ ครับ
มาถึงก็จะอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเลยครับ เทศบาลศรีราชา
หาเจอแน่นอน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดน้องดาว เห็นชัดเจนอยู่ตรงหอนาฬิกา ครับ ครับ

ครับผมวันนี้ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บอกเลยค่ะว่าชามนี้แค่ห้าสิบบาทเท่านั้น
ส่วนใครที่มาถึงแล้วเกิดปิ้งไอเดีย
อยากจะเปลี่ยนจากเป็ดตุ๋นเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่าง
เฮียตีบอกมาว่าเฮียจัดให้ได้ตามความต้องการเลยล่ะค่ะ
ส่วนใครอยากอิ่มท้องที่นี่ก็มีเมนูข้าวด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าลองแวะมาดูแล้วจะรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นใส่น้ำอัดลมมันนุ่มละมุนลิ้นแค่ไหน
แต่เมนูเส้นจากอำเภอศรีราชายังไม่หมดเท่านี้นะจ๊ะ
ร้านต่อไปที่เราจะพาไปนั้นเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น
ซึ่งเป็นร้านญี่ปุ่นเจ้าแรกในศรีราชา
ตำนานความอร่อยมามากกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี
ร้านนี้มีเมนูเส้นอะไรเด็ดเสิร์ฟให้กับแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องกันบ้าง
เรามาลองหาเส้นอูด้งแล้วก็เมนูแบบญี่ปุ่นกันบ้างนะ
เพราะได้ยินมาว่าที่อำเภอศรีราชาแห่งนี้นะครับ
มีนักธุรกิจญี่ปุ่นเนี่ยมาทำธุรกิจกันมากมายนะครับ
แต่ว่าเล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งที
จะหาร้านญี่ปุ่นธรรมดาธรรมดาก็กะไรอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นเราเลยตามหาร้านญี่ปุ่นที่มีตำนานนะครับ

แถมยังเป็นร้านราเมงร้านแรกแห่งอำเภอศรีราชาแห่งนี้ด้วยนะครับ
และตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านมัดซึจัง
และร้านนี้นี่แหละครับที่เราจะเข้าไปสืบสาวราวเส้นกัน

สวัสดีครับคุณแม่รัตนานะครับนี่เลยครับผม

มันเริ่มต้นได้ไงครับ เริ่มต้นจากเอ่อเราทำซ่อมร้านเสร็จ
ที่มาจากญี่ปุ่นคนไทย เขาเพิ่งทำที่ญี่ปุ่นกลับมาใหม่ๆก็เลยเรียก อ่าฮะ

โอเคนะเพราะว่าตอนนั้นมันไม่ไม่มีมีร้านเราร้านแรก

ร้านแรกแล้วก็ตอนนั้นมีญี่ปุ่นประมาณ แปดสิบ คนเองที่ศรีราชา
อ๋อในอำเภอศรีราชานี้มีญี่ปุ่นมาทำงานประมาณ

แปดสิบคน ตอนนั้นเพราะถ้างั้นญี่ปุ่นแปดสิบคนก็เป็นลูกค้าเราหมดเลยสิ

ก็อร่อยนะเพราะกุ๊กฝีมือดี

ปี ยี่สิบเจ็ดปีนะฮะลูกค้าญี่ปุ่นมากขึ้นไหม

แล้วปัจจุบันคนญี่ปุ่นในอำเภอศรีราชามีอยู่เยอะไหมครับ เยอะค่ะ

ศรีราชาเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีชาวญี่ปุ่น

โดยโรงงานและบริษัทญี่ปุ่นหลายบริษัท
ได้ขยายฐานการผลิตเข้ามาในอำเภอแห่งนี้
โดยในสมัยแรกนั้นนะคะมีชาวญี่ปุ่นเพียง แปดสิบ คน

จาก แปดสิบ เป็น แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น คน
ซึ่งการเข้ามาของชาวญี่ปุ่นได้ก่อให้เกิดชุมชนของญี่ปุ่น

ทั้งแบบต้นตำรับโดยเชฟชาวญี่ปุ่น
และร้านอาหารญี่ปุ่นฝีมือคนไทย

ที่เกิดขึ้นในอำเภอศรีราชาแห่งนี้ค่ะ

เขาจะต้องทานอาหารญี่ปุ่นที่เป็นญี่ปุ่นแบบดั้ง

เดี๋ยวขออนุญาตชิมแล้วก็ดูเลยได้ไหมครับ

ชื่อเมนูก็ได้กลิ่นหอมของแกงกะหรี่ลอยมาจากครัวเลยล่ะค่ะ

แล้วมาซูดเส้นให้ดังๆไปพร้อมกันค่ะ
คาเรอูด้งมันคือ
อูด้งแล้วก็ใส่คาเลอยู่ข้างบน

อูด้งกับแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับผม
พอคลุกเขาเนี่ยตอนนี้กลิ่นของแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเนี่ย

เหมือนกับเราเพิ่มความเผ็ดขึ้นมาให้เหมือน

ค่ะใส่พริกไทยใส่พริกญี่ปุ่น

จัดกว่าแกงกะหรี่ของญี่ปุ่นทั่วไป
แต่ยังมีความเข้มข้นของผงกะหรี่ตรงนี้อยู่ด้วย ใช่ค่ะ